ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่ถนนสายไสงามบึงสามัคคีในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มันจะเป็นแยกนะและเป็นลักษณะของแยกวัดใจค่ะ
เตือนว่าใครที่จะขับรถข้ามแยกแบบนี้หนึ่งเลย
ทำตามสัญญาณไฟจราจรสอง
ถ้าไม่มีสัญญาณไฟจราจรดูให้ดีซ้ายขวาเคลียร์ไหมแล้วค่อยไป
ฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จุดนี้จะเป็นสี่แยก
ซึ่งไม่มีสัญญาณไฟจราจรค่ะ

ใช่ค่ะแล้วรถคันที่มีกล้องวงจรปิด
จอดติดอยู่ติดอยู่เพื่อที่จะรอเลี้ยวขวา

หลังจากนั้นค่ะจะข้ามแยกนั่นแหละ

และเป็นช่วงที่รถกระบะมาพอดีเลย
จังหวะที่ชนเนี่ยทั้งคนขี่ทั้งคนซ้อนเนี่ย
ลอยขึ้นไปบนอากาศเลยนะแล้วตกลงมา
คนที่อยู่ในรถคันที่มีกล้อง
โอ้โหร้องกันกรี๊ดกันด้วยความตกใจเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะ

สภาพด้านหน้าพังเลยนะคะกระจกแตกคนขับพันรยาและลูกสาว

ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ทราบชื่อนางสาวพรทิพย์นุวรอายุสิบหกปี

ขณะที่พี่สาวเป็นคนซ้อนนะคะอายุยี่สิบปีบาดเจ็บเล็กน้อย
ทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็เร่งให้การช่วยเหลือ

ส่วนพี่สาวบาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านได้ในเวลาต่อมาค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องหน้ารถ
แล้วก็กล้องวงจรปิดสี่แยกมาตรวจสอบ
และจะสอบสวนผู้ขับขี่ทั้งสองคันก็คือคู่กรณี
ดูว่าใครผิดใครถูกและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ